มีมาตรการในการที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงเวลานี้เนี่ย
ก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือการห้ามชุมนุมมั่วสุม
นำมาสู่การแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าหรือว่าจะโรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
พรกรฉุกเฉินเขาประกาศเอาไว้นะครับแต่มีคลิปคลิปหนึ่งที่เจ้าของบ้านหลังหนึ่ง
เขาเอาไปแชร์ไว้ในโลกออนไลน์ บอกเอ๊ะผมนั่งกินข้าวอยู่ในบ้านกับเพื่อน ค่ะ ใช่
ตำรวจมาจับได้ยังไง ถูกต้องนะฮะอืมแล้วก็ไม่ได้อยู่กันหลายคนมากด้วยเขาบอก
เดี๋ยวไปดูนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมครับนี่เห็นไหมเขาเขาเปิดประตูเหล็กเอาไว้หน่อยนึง
อันนี้เป็นกล้องจากในบ้านของเขาจะเห็นว่าเขานั่งกันอยู่อย่างนี้
แล้วเดี๋ยวดูภาพนะครับว่านี่ฟึ๊บ ตำรวจเปิดปึ้งขึ้นมานะครับ
เป็นสายตรวจ ค่ะ นะฮะ สองคนนะครับเขาบอกเนี่ยเขานั่งกันอยู่สองคนกินข้าวอยู่ในร้านของเขา
ประตูที่ร้านก็ไม่ได้ปิดสนิทเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์แห่งหนึ่งย่านร่มกล้าวนะครับ
ก็ตำรวจก็มานายหนึ่งนะครับเปิดประตูม้วนเหล็กขึ้นมา
แล้วก็บอกว่าเขาฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินข้อหามั่วสุมชุมนุม
แล้วก็เรียกร้อยเวรสายตรวจมาเพื่อให้แจ้งข้อหา นะฮะ
แต่สุดท้ายแล้วร้อยเวรไม่แจ้งข้อหาบอกว่าอ๋อไม่ต้องไปแจ้งเขาหรอก
เขานั่งกินข้าวกันอยู่ในบ้านสองคน อันนี้เจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์นะ
ที่เขาโพสต์ให้ข้อมูลแบบนี้นะครับบอกว่าคลิปนี้เป็นแค่บางส่วนนะ
แล้วก็อ้างอิงถึงกฎหมายอาญาว่าโดยการมั่วสุมไปตีความว่าเป็นการมั่วสุมให้ดีก่อนอะไรอย่างนี้
จะมาจับเขา โพสต์ข้อกฎหมายเรื่องพรกรฉุกเฉินเกี่ยวกับการมั่วสุมชุมนุม
ทำกิจกรรมอันเสี่ยงต่อการแพร่โรคในเวลานี้ต้องไปตีความก่อนว่ามันหมายถึงแบบไหนยังไง
เขากินข้าวกันอยู่เนี่ย ไปเรียกร้อยเวรมาจะให้แจ้งความแจ้งข้อหาร้อยเวรยังบอกไปรีบกลับรีบกลับเขากินข้าวกันอยู่ในบ้าน
อืม นี่ฮะ วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์แถวร่มเกล้านะครับ ไปถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากเจ้าของอู่ซ่อมรถจักรยานยนต์อู่นี้
ก็คือสิบเอกนัทธวุฒิศรีทาเลิศ บอกว่าวันเกิดเหตุคือสิบห้าพฤษภาคมประมาณห้าทุ่ม
ตอนนั้นนั่งกินข้าวอยู่ในร้านกับช่างสองคนนะอยู่ตำรวจสายตรวจเปิดประตูมา
แล้วบอกว่าขอจับข้อหาละเมิดพรกรฉุกเฉินจะเชิญตัวไปที่สถานีตำรวจ
หลังจากนั้นสายตรวจก็ได้เรียกร้อยเวรให้มาดูว่าผิดกฎหมายหรือไม่
แต่ร้อยเวรมาถึงบอกว่าอ๋อเขากินข้าวกันอยู่ในบ้านไม่ได้ละเมิดพรกรฉุกเฉิน
แล้วก็บอกไปกลับเถอะรีบกลับรีบกลับแล้วก็ไม่ได้จับกลุ่มไม่ได้แจ้งข้อหาอะไร
ร้อยเวรท่านนั้นก็ดู แล้วก็เขาก็ชี้แจงกับนายตำรวจท่านนั้นว่า
เขาก็กินของเขาอย่างเงี้ยประจำก็คือมันก็เป็นเวลาที่เขาเลิกงานแล้ว
เขาไม่ได้ไม่ได้เปิดบ้านทำร้านซ่อมไม่ได้ไม่ได้ซ่อมแล้วเขาก็แค่กินข้าว
ครับ แกผ่านไปผ่านมาแกตรวจ ทุกวันแกก็เห็นประจำครับ

จะกลับขึ้นรถสายตรวจรถจักรยานยนต์นะครับ
ตอบโต้ว่าผมเป็นตำรวจ ผมสามารถจับคุณตอนไหนก็ได้
สองคนก็มั่วสุมหนึ่งคนก็มั่วสุมสามคนก็มั่วสุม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
ไม่ได้มีการจับกลุ่มแต่อย่างใด